มาค่ะคุณผู้ ชมจะให้ดูข่าวนี้หน่อย จริง ๆ ข่าวเนี้ย เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะครับครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเรื่องการกู้เรื่องการค้ำ และเราเนี่ยเป็นคนค้ำรถให้เพื่อน
แต่ซวยสิฮะเพื่อนหนีไม่จ่ายค่ารถ แล้วที่บอกว่าซวยหนักซวยมาที่เรา
ถึงขั้นโดนยึดบ้านโดนยึดที่ดินน่ะถึงบอกไงคะคุณผู้ชม
อยากเล่าข่าวนี้มากมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากบางคนไปเซ็นค้ำให้เพื่อนแล้วตอนนี้ขนลุกไปหมดแล้วอะ
สงสารคุณลุงคุณป้าคู่นี้นะคุณลุงไปเซ็นคำให้เพื่อนครูคนที่เคยสนิทกัน
ปรากฏ ว่าเพื่อนนะหนีไปแล้วตอนนี้ คุณลุงถูกยึดที่ยึดบ้านขายทอดตลาดใช่ โอ้โ ฮ
และช้ำใจหนักนะวันนี้คุณผู้ชมคุณลุงเนี่ยต้องไปดูการขายที่
ขายท่อตลาดช้ำใจนั่นแหละที่ของตัวเองส่วนหนี้เนี่ยไม่ได้ก่อ
ก็นี่ไงเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะอยากเล่าให้ฟังเลยเพราะว่าฝั่งทางผู้เสียหายเนี่ย
ที่เป็นคนค้ำเนี่ยนะคะก็คือร้อยตำรวจตรีวิโรธวงโกเป็นอดีตตำรวจค่ะ
แล้วก็มีคุณป้าบังออนวงโกภรรยาของคุณลุงเนี่ยนะคะเอาหมายสารมาให้ดูเลย
เป็นหมายสารจังหวัดชุมแพประกาศขายทอดตลาดที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้าง สิบสอง ไร่
เนี่ยลุงกับป้ามาให้นักข่าวดูบอกดูสิหนูเนี่ยที่ของลุงกับป้า
ป้าต้องโดนแบบนี้ลุงต้องโดนแบบนี้อะค่ะทีนี้คุณลุงก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
ราคาเนี่ยก็คือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบหก บาท ทีเนี้ยก็จะแบ่งจ่ายเป็นงวดๆใช่ไหมมีเงิน ดาวน์ ใช่ครับ อ่าฮะ
ถ้าเกิดคิดเป็นจำนวนรวมกับเงินดาวน์แล้วก็เงินผ่อนอีกสิบเอ็ดงวดเนี่ยนะรวมแล้วเนี่ยก็คือแสนเจ็ดสี่พันบาท ใช่ฮะ
ยังคงค้างชำระอีกสี่แสนกว่าบาท แต่ทีนี้ฮะ ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เขาผ่อนไปสิบเอ็ดงวดเขาก็ผ่อนดีอยู่หรอก
พองวดสิบสองนะไม่ผ่อนแล้วจ้ะ แปลว่าอะไรอะ
ผ่อนแค่ไม่ถึงปีอะคุณผู้ชมแล้วพอไม่ผ่อนต่อเนี่ย
คนที่ซวยคนที่เดือดร้อนคือใครล่ะลุงกับป้าเป็นคนค้ำ
ทีนี้ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยศาลจังหวัดชุมแพรก็ฟ้องยึดทรัพย์ประกาศ
ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลย โอ้โหโดยที่คุณลุงคุณป้าไม่รู้ตัวมาก่อนเลยคุณ
ใช่แล้วเอาจริงนะลุงกับป้าบอกว่า
ลุงกับป้าก็ไม่ได้เซ็นค้ำประกันให้ใครไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ
เพราะว่าคนนี้ที่บอกว่าเป็นอดีตโค้ชวอลเลย์บอลเนี่ย
สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทเลยค้ำประกันให้ไง
เชื่อมั่นว่าเออเขาก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงนะ
เซ็นค้ำให้ก่อนหน้านี้นะบริษัทรถยนต์เองอะ
โทรมาติดต่อแบบติดต่อลุงกับป้าตลอดเวลาเลยอะ
คือเขาบอกว่าโทรถามอะนะ ใช่ โทรทวงอะ
แบบจ่ายค่างวดสักทีจ่ายค่างวดสักทีจนกระทั่งทางฝั่งนั้นน่ะ
ทางฝั่งที่เป็นอดีตโค้ชนะ
ษียณอายุราชการแล้วก็ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ส่งข้อความไปหาแล้ว
แต่เขาก็ไม่ยอมจ่ายค่างวดสักทีค่ะ อืม
ปลายปีหกสี่เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าโดนฟ้องต้องไปขึ้นศาลจังหวัดชุมแพร
ผัดแรกเนี่ยนะตัวทางฝั่งคนที่ไปซื้อรถมาเนี่ยนะ

หลังจากนั้นศาลก็เลื่อนเลื่อนมาตรงต้นปีหกห้าอ่า
หลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอีกอยากให้ฟังอะ
ถ้าคนซื้อเองหนีเนี่ยผู้ค้ำมาซวยนะฟังคุณลุงเขาหน่อยฮะ

ตกใจเลยไม่คิดว่าไม่คิดว่าเพื่อนจะทำกันได้ขนาดนี้
นึกว่าเขาจะรับผิดชอบมากกว่านี้
คิดว่าช่วงเขาเกษียณอายุราชการมันก็น่าจะมีเงินบำเน็ตบำนาน
เงินกบขอะไรที่น่าจะเป็นเงินก้อนที่พอจะไปปิดได้
แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดผมก็คงคงทำอะไรไม่ได้
คงจะต้องไปนั่งดูการขายถ้าเกิดมีคนซื้อบ้านผมก็คือจบ
ผมก็คงจะต้องต้องออกจากบ้านนี้ไป
ตามแต่ที่คนซื้อเขาจะกำหนดจะบังคับให้ว่าออกเมื่อไหร่ยังไง
ถ้ายังไม่มีคนซื้อก็ต่อลมหายใจผมไปอีกหน่อยนึง
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าคุณลุงวิโรธที่ซวยคือต้นปีตอนสารนัดนะ
สารนัดคุณลุงวิโรธก็ด้านประสบอุบัติเหตุนะฮะร่างกายบาดเจ็บก็เลยให้ทนายความ
ซึ่งเป็นทนายความของเพื่อนไปสารตามนัดแล้วก็ด้วยความเชื่อใจเพื่อน
คิดว่าทนายความของเพื่อนเองนะเพื่อนที่เป็นคนไปซื้อรถเนี่ย
แล้วก็ให้คุณลุงเนี่ยเป็นคนค้ำเนี่ยโอ้โหเราก็ไว้ใจทนายความของเขาเหมือนกัน
ว่าอาจจะช่วยไกล่เกลี่ยให้ได้แต่ปรากฏไม่ได้คุณ
ต่อมาในเดือนมิถุนายนปีหกห้าปีที่แล้วมีหมายจากกรมบังคับคดี
บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่สิบสองไร่ของลุง
เอาไปขายท่อตลาดเพื่อจะชดใช้หนี้สินที่ยังมีอยู่
รวมดอกตอนแรกเขาค้างชำระสี่แสนสองใช่ไหม
ใครจะคิดล่ะเพื่อนรักจะทำกันได้แบบนี้
รักหักเหลี่ยมโหดนะฮะคุณลุงบอกไม่คิดว่าเพื่อนสนิทจะทำกันได้แบบนี้
เพราะคิดว่าหลังเกษียณราชการไปแล้วก็น่าจะได้เงินไง
เงินบำนานหรือเงินกบขเอาไปชำระค่างวดเองสิ
แต่ทำไมถึงไม่ชำระเองกลับเพิกเฉย
บ้านพร้อมที่ดินถูกขายท่อตลาดวันนี้นะ
บ้านพร้อมที่ดินของคุณลุง

คุณลุงวิโรธบอกว่าผมจะไปร่วมดูการขาย

ก็ผมก็ต้องออกจากบ้านหลังนี้ทันที

คือช่วยยืดระยะเวลาการโดนยึดบ้านไปอีก

โอ้โหมันมืดแปดด้านไปหมดเลยเนาะ

และอีกอย่างหนึ่งความไว้ใจคนใกล้ตัวคนสนิท

มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนได้
แล้วสิ่งที่จะตัดขาดความเป็นเพื่อน

ยืมตังค์กันเซ็นค้ำกัน

จะเป็นคนค้ำต้องดูให้ดีต้องคิดให้หนักเหมือนกันนะฮะ